อุปสรรคของการชุมนุมที่บริเวณ
เฉลิมเผ่าจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้
ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่านอกเหนือจากสภาพอากาศแล้ว
อุปสรรคที่สำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเดินทาง

ชนมายืนเป็นแนวอยู่บริเวณจุดนี้พร้อมกับโล่แล้วก็หมวกที่จะใช้ป้องกันตัวเองนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ต้องบอกนะครับว่า
เต็มพื้นที่ทั้งหมดนะครับซึ่งรถที่จะผ่านเข้ามาเนี่ยไม่สามารถ
เข้าไปที่ถนนพระรามหนึ่งฝั่งด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะมุ่งหน้าไปสู่แยกราชประสงค์ได้เป็นการปิดการจราจรแล้วเต็มร้อย
เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งรถที่มาจากด้านหน้าห้างสยามพลากอนนั้นจะต้อง
เลี้ยวขวาที่แยกเฉลิมเผ่าไปตามถนนอังรีดูนังห้ามไม่ให้เข้า
มุ่งหน้าแยกราชประสงค์โดยเด็ดขาดโดยมีตำรวจนั้นนำเอา
แบรีเออร์พลาสติกสีส้มข้างในนั้นบรรทุกน้ำมาติดตั้งและยังมี
เหล็กถูกปิดคล้องด้วยโซ่ถึงสามชั้นมาปิดกั้นไว้ด้วย
เหนือจากการนำรั้วเหล็กมาขวางไว้แล้วคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ยังนำตำรวจควบคุมฝุงชนนับร้อยคนมายืนเรียงแถว
เต็มถนนพระรามหนึ่งเพื่อปิดแนวไม่ให้มวลชนเดินเข้าไปด้านใน
ถึงแม้ว่าบริเวณด้านล่างจะมีการปิดการจราจรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มรูปแบบนะครับแต่จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านบนของผมนะครับ
คุณผู้ชมครับคือบริเวณสกายวอล์กที่จะเชื่อมต่อระหว่างสถานีสยาม
และสถานีชิดลมตอนนี้ทางตำรวจนั้นอนุญาตให้เฉพาะผู้คนที่เดินออกเท่านั้น
ไม่อนุญาตให้มีการเดินเข้าไปด้านในแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าบ้าน
เพราะว่าบริเวณด้านในของแยกราชประสงค์ตอนนี้ถูกใช้เป็นพื้นที่ควบคุมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกโดยเด็ดขาดนะครับ
เหนือจากประชาชน หรือคนบุคคลต่างแล้วสื่อมวลชนก็ถูกสั่งห้ามเข้าไปด้านในเช่นเดียวกันนะครับ
สื่อมวลชนที่อยู่บริเวณด้านในนั้นต้องพากันออกมาอยู่บริเวณตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับ
มวลชนทุกสำนักต้องออกมาจากด้านในออกมาอยู่บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะใช้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ควบคุมแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยะเรียกผู้สื่อข่าวจากทุกสำนักมาชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับการประกาศของพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยในโดยในข้อสองนั้นมีคำสั่งสาระสำคัญบอกนะคะว่าห้ามเสนอข่าวจำหน่ายหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใด
วันนี้ต้องการตกลงทำความเข้าใจให้สื่อมวลชนนั้นปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว
โดยมีการชี้แจงนะครับว่าสื่อแต่ละสำนักนั้นต้องรับผิดชอบตัวเองในการไลฟ์
แล้วมีข้อความหรือภาพเสียงที่ก่อให้เกิดการยุโยงปลุกปั่นแตกแยก
โดยข้อกำหนดนั้นทางตำรวจบอกนะครับว่าแต่ละสื่อนั้นต้องรับผิดชอบในกรณีไลฟ์
และมีข้อความที่ทำให้เกิดการยุบโยงปลุกปั่นแตกแยก
ห้ามนำเสนอข่าวเกี่ยวกับสถาบันห้ามนำเสนอในสิ่งที่จะเรียกแขกเข้ามาร่วมมอบ
ห้ามรีลันสิ่งที่นำเสนอไปแล้วตามขออภัยครับสิ่งที่นำเสนอไปแล้วผิดกฎหมายนะครับ
รวมถึงตำรวจย้ำว่าต้องทำข่าวโดยใช้วิจารณญาณ
หากทำผิดนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีทันที
โดยการดำเนินคดีนั้นคุณผู้ชมครับอาจจะมีการเรียกมาตักเตือน หนึ่งถึงสอง ครั้ง
หรืออาจจะมีการที่จะมีคนแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีไปเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในวิจารณญาณของพนักงานสอบสวนด้วยนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็จงบอกนะครับว่า
คงมีประชาชนนั้นเดินออกมาจากบริเวณด้านในของแยกราชประสงค์อยู่นะครับ
ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นประชาชนแล้วยังเป็นพนักงานภายในห้าง
รวมถึงคนที่ทำงานอยู่ด้านในตอนนี้เริ่มมีการสั่งปิดห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำให้พนักงานที่อยู่ในห้างนั้นก็เดินออกมาแล้วก็เดินเข้าไปที่สถานีสยาม
จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับยังไม่แน่ชัดนะครับว่าการที่จะชุมนุมในวันนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่
เนื่องจากการชุมนุมในครั้งนี้ไม่มีใครเป็นแกนนำทำให้กลุ่มที่มารอชุมนุมที่อยู่บริเวณสยามเอ่ย
ราชประสงค์เอ่ยก็ยังคงยังไม่รู้ว่าจะไปชุมนุมอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งต้องรอทางแกนนำนั้นประกาศผ่านทางทวิตเตอร์อีกครั้งครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกเฉลิมเผ่าครับ
พาคุณผู้ชมมาที่บริเวณแยกประตูน้ำนะครับขณะนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที
มีการปิดกั้นบริเวณทางเข้าประตูน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ประมาณหนึ่งกองร้อย
อยู่ตรงจุดนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปพร้อมกันเลยนะครับนี่
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังอยู่บริเวณแยกประตูน้ำอยู่ตรงนี้นะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้คือสะพานเฉลิมโลก
บริเวณคลองแสนแสบนะครับก็ได้มีการปิดกั้นบริเวณตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการวางแผง ลวดน้ำแล้วก็บารีเออร์นะครับ
แต่ก็มีประชาชนอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ
เด็กนักเรียนแล้วก็ประชาชนทั่วไปยืนรออยู่บริเวณนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ให้เข้านะครับ
ก็มีอยู่บางส่วนยืนรอนะครับ
บางส่วนก็ ต้องรอกันตากฝนแบบนี้

ตรงจุดนี้นะครับคือคลองแสนแสบ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการปิดนะครับ
บริเวณ ท่าเรือประตูน้ำนะฮะ

บริเวณตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่นะครับ

แต่ก็ยังคงมีเรือนะครับที่ มุ่งหน้านะครับ
ไปทางอโศกก็ยังคงให้บริการอยู่
แต่ว่าจะใช้จุดตรงนี้นะครับ

ที่บริเวณแยกประตูน้ำขณะเดียวกันครับคุณผู้ชม
บริเวณสกายวอล์กสกายวอล์กราชประสงค์นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดกั้นไม่ให้ประชาชน
เดินผ่านบริเวณจุดนี้ตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกานะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณแยกประตูน้ำจะเห็นได้ว่า

มีเพียงเจ้าหน้าที่แล้วก็มีพนักงานของทางห้างเซ็นทรัลเวอร์
หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าตรงนี้เนี่ยปิดแล้ว
ก็ยังคงเดินเข้ามาถามเจ้าหน้าที่ว่าสามารถข้ามไปได้ไหม

จะต้องอ้อมอีกทางหนึ่งนะครับ
แล้วก็ต้องเดินกันไปให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
บริเวณตรงซอยหนึ่งราชดำริเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นทางที่ให้ประชาชนเนี่ยนะครับ
ลัดออกไปเดินออกไป
ณขณะเดียวกันบรรยากาศตรงนี้ฝนยังคงโปรยปลายลงมา
ประชาชนก็ ไม่สามารถเข้าได้
เพราะว่าตรงนี้นะครับปิดกั้นถนนตั้งแต่แยกราชดำริอังดีดูนัง
ปิดหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีแค่พนักงานของทางห้างเซ็นทรัลเวิร์นะครับ
ที่ทยอยเดินออกมาเพราะบริเวณนี้ตอนนี้ห้างแถวนี้เนี่ย
ปิดแล้วนะครับแต่ว่ายังคงมีตึกสำนักงานออฟฟิศอยู่
ที่ยังคง เปิดทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวคงเย็นเย็นก็คงจะมีการทยอยออกมากันเรื่อย
แต่บริเวณนี้ตรงนี้จุดนี้มีเจ้าหน้าที่หลายกองร้อยนะครับตึงกำลังไว้อยู่
ขณะเดียวกันก็มีสื่อมวลชนที่รอปักหลักรายงานข่าวอยู่บริเวณนี้นะครับ
แม้ฝนจะตกแต่ก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับนี่พนักงานห้างก็ทยอยออกมากันเรื่อย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกนะครับว่าให้ออกเส้นทางนี้เส้นทางนี้นะฮะ
ขณะเดียวกันบริเวณถนน ราชดำริหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้โล่งนะครับ
ไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาในพื้นที่
ขณะเดียวกันบริเวณนี้เรือปิดให้บริการนะครับรถไฟฟ้าสถานีเพลินจิตปิดให้บริการ นะครับ
รถเมย์ขอสมกก็ไม่สามารถผ่านเส้นทางนี้ได้
ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสลับสับเปลี่ยนเวรกันเข้ามาตรึงกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณแยกประตูน้ำนะครับคุณผู้ชม
จะต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลานัดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางมาที่นี่หรือไม่นั้นจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกประตูน้ำครับ
ที่สั่งปิดการจราจรตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาจนถึงตอนนี้นะคะความเงียบสงบเริ่มกลับเข้ามาแล้วค่ะ
ตำรวจสั่งให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่ทันทีและมีการนำกำลังตำรวจปราบปรามควบคุมฝูงชนและปราบจราจรเข้ามาประจำตามจุดแยกราชประสงค์ค่ะ
ทันทีที่ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะตามกำหนดที่แจ้งปิดเส้นทางจราจรที่สี่แยกราชประสงค์ตำรวจได้เร่งเคลียร์รถให้ออกนอกพื้นที่เส้นราชดำริแล้วก็มีการสั่งปิดตั้งแต่แยกประตูน้ำและแยกราชดำริส่วนถนนเพลินจิตปิดแยกชิดลมถนนพระรามหนึ่งปิดตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่าทุกเส้นทางที่จะมุ่งมาแยกราชประสงค์ค่ะซึ่งนอกจากกำลังตำรวจ ได้ยึดเป็นแนวกั้นหลังบารีเออร์ที่ยกมา
แล้วก็ยังมีการวางกำลังอย่างหนาแน่นค่ะ ขณะเดียวกันเริ่มมีรถตำรวจควบคุมฝูงชนหลายสิบคันทยอยเคลื่อนมาที่แยกราชประสงค์ หลังจากนั้นกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเดินเท้าเข้าประจำจุดต่างๆ อย่างต่อเนื่อง พื้นที่สกายวอล์กตำรวจประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงขอให้ประชาชนทุกคนออกไปจากส
ปิดให้ประชาชนไม่ให้สัญจรแล้วค่ะแล้วก็ประตูเหล็กของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการซ่อมแซม ให้กลับเข้าสู่ปกติแล้วก็มีการปิดล็อกค่ะ ขณะเดียวกันค่ะก็มีการมีคำสั่งปิดเส้นทางจราจรรอบแยกราชประสงค์
และล่าสุดห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะได้ออกประกาศแจ้งขอปิดทำการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
เพื่อความสะดวกในการสัญจรของพนักงานและลูกค้าที่มาใช้บริการค่ะ และก็มีรายงานนะคะว่ามีการตัดเส้นทางคมนาคมสาธารณะรัศมี ห้า กิโลเมตร จากแยกราชประสงค์
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการวมถึงมีการสั่งปิดการให้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดนะตอนนี้นะคะ
ตำรวจมีการประกาศแจ้งแล้วนะคะว่าให้สื่อมวลชนออกนอกพื้นที่ค่ะ
ขณะที่กำลังตำรวจปรับปรามควบคุมฝูงชนนะคะ
ก็ได้ประจำตามแยกต่าง
รวมถึงชุดปรับปรามควบคุมฝุงชน
ปิดตรงแยกถนน
เพลินจิตค่ะด้านหน้าห้างเกษรพาซ่า
แล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวอร์ค่ะ ตอนนี้มีคำสั่งนะคะ
แจ้งขอความร่วมมือสื่อมวลชนให้ออกนอกพื้นที่นะคะ
ไทยรัฐทีวีของเราก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
หลังจากรายงานข่าวนี้จบเสร็จสิ้นนะคะทางทีมข่าวของเราก็จะขออนุญาตออกนอกพื้นที่
แล้วก็ไปติดตามบรรยากาศรอบนอกค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ใจกลางแยกราชประสงค์ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีสดจากแยกราชประสงค์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกๆจุดที่รายงานมา
คงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไร
กลางฝนที่ตกลงมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในแต่ละจุด
สรรพสินค้าอย่างที่บอกไปหลายพื้นที่ก็ปิดลงไปเรียบร้อยแล้ว
มีแต่พนักงานที่ทยอยออกมาจากห้าง รวมทั้งจุดต่าง ใช่ค่ะ
ก็มีรายงานจากรถขนส่งคือขอสมกรรถเมย์บอกเลยว่า
แยกราชประสงค์ในรัศมีห้ากิโลเมตรไม่หยุดรับส่งนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ไม่จะไม่เข้าไปในบริเวณนั้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังไว้หมดแล้ว
ยังบอกด้วยว่าสื่อมวลชนต้องออกจากพื้นที่ตรงนั้นก่อนห้าโมงเย็นด้วย

เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะใครที่จะเดินทางก็วางแผนเรื่องของการเดินทางไว้ด้วย
เพราะอย่างที่บอกไปนะคะถนนรอบแยกราชประสงค์เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาได้ทำการปิดไปตั้งแต่เมื่อเวลาบ่ายสองที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือห้ามเข้าแล้วก็ออกอย่างเด็ดขาด
เจ้าหน้าที่บอกจะมีการยกระดับนะคะในการบังคับใช้กฎหมาย
เพื่อที่จะดูแลสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้ด้วยนะคะ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาแถลง
ตรการดูแลสถานการณ์การชุมนุมของกองอำนวยการร่วม
แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือกอรช.
โดยตั้งแต่ สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจได้เข้าไปคุมพื้นที่และการจราจรถนนราชดำริ
ตั้งแต่แยกราชดำริไปจนถึงแยกประตูน้ำและถนนพระรามหนึ่ง
ต่อเนื่องถนนเพลินจิตตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่าจนถึงแยกชิดลม
โดยไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดและประชาชนที่ไม่มีกิจธุระสัญจร
หรือเข้ามาในพื้นที่แยกราชประสงค์
โดยจะมีการตั้งจุดคัดกรองบุคคลอย่างเข้มงวด
ตามภาพที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานแต่ละจุดไปแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังระบุค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจยังไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ
โดยมีการแจ้งเตือนผู้ชุมนุมมาโดยตลอดแต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังมีประชาชนฝ่าฝืนอยู่
ซึ่งตำรวจไม่ได้เข้าจับกลุ่มเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกัน
แต่ตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีในภายหลัง โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเพิ่มเติมอีกเจ็ดคน
กรณีนำรถขยายเสียงเข้ามาในพื้นที่การชุมนุม แต่วันนี้จะยกระดับบังคับใช้กฎหมายให้เข้มข้นขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการห้ามชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไป ซึ่งหลังประกาศพรกฉุกเฉินก็เน้นย้ำห้ามจัดการชุมนุมโดยเด็ดขาด
ย้ำด้วยค่ะว่าหากฝ่าฝืนตำรวจจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ขอยืนยันนะครับว่า จะจัดการชุมนุมไม่ได้โดยเด็ดขาด
นี่คือ keyword ครับคนที่มามีวัตถุประสงค์เฉพาะเนี่ย
เราคงต้องเขาเรียกมีมาตรการการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นขึ้นนะครับ
การตรวจ การตรวจการค้นหรือว่าการคัดกรองบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่ก็จำเป็นต้องเข้มข้นขึ้นนะครับ
และเมื่อสดๆร้อนๆคุณผู้ชมคะเมื่อเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาได้เนี่ยค่ะ
ศูนย์กอรชเขามีการแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับแจ้งจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ที่ร่วมศูนย์กับปอท.
บอกว่าตอนนี้นะคะพบว่ามีผู้ใช้สื่อโซเชียลจำนวนสิบรายที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
เชิญชวนให้คนมาชุมนุม โดยเป็นผู้ใช้ Twitter ห้า ราย และ Facebook ห้า ราย
ซึ่งตำรวจจะไปแจ้งความดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
พร้อมเตือนประชาชนด้วยค่ะให้ระมัดระวังเรื่องของการโพสต์ในสื่อออนไลน์ค่ะ